เวลาสั่งซื้อของออนไลน์แล้วได้ของไม่ตรงปก
ผมไม่เคยเห็นใครทำได้ขนาดนี้ครับ

รอไม่ได้วันที่เองเลยครับผม บางพี กิ่งแก้วซอยสามทับ
หนึ่ง มาตามที่อยู่หน้ากล่องเลย ใครมีปัญหาสั่งของออนไลน์ ไม่ได้ใน TikTok ลองมาดูตามที่อยู่ในกล่องดูครับ ถ้ารอการติดต่อกลับจากขนส่งนาน
เรามาเองดีกว่าครับยอมเสียเวลา
สุดจริงพี่สองคนนี้สุดไหมคุณวรพร ไปถึงโกดังเลย
ไปถึงโกดังเลยครับนะฮะ รอเงินคืนเป็นเดือนไม่ได้สักทีไปถึงโกดังเลยที่เขียนที่อยู่ มาส่งอะ อยาก จะรู้ ค่ะอืม
มีคนโดนหลายรายครับไม่มีใครกล้าทำอะไร
แต่เจอคนจริงนะฮะของคู่นี้ไปยืนกดดันอยู่หนึ่งชั่วโมง
สุดท้ายแม่ค้ายอมโอนเงินคืนให้ครับสอบถามว่าใครเป็นเจ้าของพนักงานบอกคนจีน อืม
ฝากหน่วยงานเข้าตรวจสอบด้วยอยู่ที่บางพลีกิ่งแก้วซอยสามทับหนึ่งจังหวัดสมุทรปราการ
เจ้าของคลิปบอกอีกว่าเจ้าของสินค้าให้ลบคลิปลบรูปให้หมดถ้าได้เงินคืน
จึงอยากจะอธิบายว่าจุดประสงค์ของทั้งคู่เนี่ยแค่อยากจะเตือนภัยเท่านั้นครับสุดจริงฮะคู่นี้